ช่วงนี้หยุดยาวหลายคนเดินทางท่องเที่ยวตรวจเช็คสภาพร่างกายเช็คสภาพรถกันดีแล้วหรือยังคะต้องตรวจให้ดีนะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลายิ่งช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะด้วยพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยก็ละกันนะคะเตือนใจกันไว้จะได้ตรวจสอบระมัดระว
เมืองกระบี่โดนอัดติดอยู่กับคาพวงมาลัยได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างนะคะ ในรถค่ะน่าสงสารมากมีเด็กหกขวบเป็นเด็กผู้ชายถูกเก้าอี้ทับขาอยู่และที่น่าสงสารยิ่งไปกว่านั้นคือมีเด็กผู้หญิงวัยใกล้เคียงกันเสียชีวิตอยู่ข้างๆ
หน้าพบร่างหญิงวัยกลางคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนเบาะด้านหลังพบร่างหญิงวัยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บติดอยู่กับเบาะอีกอะค่ะ
ทุกรายที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดซากรถเพื่อนำร่างคนเจ็บและคนเสียชีวิตออกมาทั้งหมด
พองัดเอาเก้าอี้นั่งในรถออกมาจนหมดเนี่ยเจอร่างเด็กหญิงสองขวบค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นด้านหลังเบาะนั่งคนขับอีกหนึ่งรายค่ะ
กู้ภัยกับกู้ชีพก็ต้องรำเลียงผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลกุยบุรีนะคะเนี่ยตัวเท่านี้เอง
สรุปแล้วค่ะรถตู้คันนี้มีผู้โดยสารรวมทั้งหมดสิบชีวิตเป็นผู้ชายหกผู้หญิงสี่และผู้เสียชีวิตเบื้องต้น
ตอนนี้ที่มีรายงานมาคือสามรายเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะเป็นทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กด้วย
ไปสอบถามนายสายันตันเร่ง เจ้าของรถที่นั่งมาด้วยเขาบอกว่าเขากับญาติๆเนี่ยกำลังจะไปร่วมงานแข่งนกที่จังหวัดนครนายกค่ะ ก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยแหละ
ขับรถมาจากอำเภอละแมพอถึงตัวเมืองชุมพรก็เปลี่ยนให้นายเจริญขับตอนเกิดเหตุเขาหลับอยู่ค่ะเลยไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่คิดว่านายเจริญอะก็คงจะวูบหลับในเหมือนกันก็เลยเกิดอุบัติเหตุสลดแบบนี้ขึ้นเบื้องต้นตำรวจก็จะต้องสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปนะคะว่าอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่
อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุสลดเหมือนกันเลยนะคะ เกิดขึ้นที่แยกโรงเรียนหนองสารแตรในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
รถบรรทุกสิบล้อชนกับมอเตอร์ไซค์ค่ะมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะพอตำรวจไปถึงเนี่ยสภาพรถบรรทุกสิบล้อคือตกอยู่ข้างทาง
เตอร์ไซค์อยู่ในสภาพพังยับเยินค่ะในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตทันทีถึงสามศพนะคะ
เป็นคู่สามีภรรยากันชื่อในลบพาณิชย์อายุสี่สิบหกปี
กับนางเรนูภูคังอายุสี่สิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างกันเลยค่ะอยู่หลังรถบรรทุก
แล้วก็มีร่างเด็กหญิงพาวิดาน้องอายุแค่ขวบเดียวเอง
หลานสาวของสามีภรรยาคู่นี้ก็นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตเหมือนกัน
ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะก็ทราบว่าตายายเนี่ยพาหลานสาวขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากไปขายของที่ตลาดนัด
จะกลับบ้านอยู่แล้วถึงสามแยกที่เกิดเหตุ
รถสิบล้อเนี่ยเขาวิ่งมาทางตรงก็พุ่งเข้าชนอย่างจัง
แล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร่างของทั้งสามคนลงไปข้างทาง
จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่ามันมีเหตุบังเอิญที่โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ทั้งสามคนที่เสียชีวิตเนี่ย เกิดวันที่สิบธันวาคม

เอาเมื่อวานก็วันที่สิบธันวาคมนี่ไง
ถูกต้องวันเกิดอุบัติเหตุคือวันที่สิบธันวาคมเหมือนกันค่ะ
สามคนที่เกิดวันเดียวกันและเสียชีวิตวันเดียวกันด้วย
ผู้สื่อข่าวเราก็แม่ไม่พลาดเนาะเอาวันเดือนปีเกิดของทั้งสามคนนะคะไปให้เณรแอร์ดูเณรแอร์จอมขมังเวทเขาเรียกตัวเองแบบนั้นนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะแค่เอาวันเกิดวันเดือนปีเกิดไปให้ดูเฉยๆ เณรแอร์ก็เอาวันเดือนปีเกิดมาคำนวณแล้วก็บอกว่าในลบเนี่ย ค่ะ อืม
เกิดตรงกับวันจันทร์ปีฉลู นางเรนูวันอังคารปีขาน ส่วนเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเนี่ยวันอังคารปีกุล ทั้งสามคนดวงถึงคาดเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทั้งสามราย ห้ามเดินทางไกลเด็ดขาด
ซึ่งวันที่สิบเนี่ยคือวันที่ห้ามเดินทางไกลและต้องไปทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร

ผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าไม่ทันแล้วเขาเสียชีวิตแล้วในวันที่สิบทั้งสามคนเลย

วิธีแก้ก็คือทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือว่าสร้างสารเอาไว้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อน
ซึ่งก็แล้วแต่คุณผู้ชมสามารถสืบหาประวัติเนรนแอร์ได้นะว่า
เขามีประวัติมีพฤติกรรมอะไรยังไงมาบ้าง

ส่วนเลขทะเบียนของผู้ตายเนี่ยเนรนแอร์ก็บอกอีกเหมือนกันว่าเป็นเลขมรณะ
ทะเบียนหนึ่งกยสี่ห้าเก้าเจ็ดมันเป็นเลขไม่ดี
ทะเบียนรถตกเลขมรณะมันก็คือเหมือนกับว่าดวงถึงคาดอะไรแบบนั้น
แล้วแต่คนเชื่อนะคะเดี๋ยวเราตำรวจตรวจสอบก่อนว่าตกลงแล้วอุบัติเหตุนี้
เกิดขึ้นได้ยังไงใครประมาทหรือเปล่าหรือว่าสัญญาณไฟมันไม่ชัดเจน
มันเป็นเวลากลางคืนแล้วมองไม่เห็นยังไง
รถใหญ่กับรถเล็กเนี่ยคือจุดอับมันเยอะอยู่แล้วด้วย